สวัสดีครับ
เข้าสู่รายการเกมต่อชีวิตครับ

คือวินาทีที่สำคัญในการต่อลมหายใจของครอบครัว
ที่จะมากู้วิกฤตของพวกเขาที่กำลังเผชิญอยู่
ด้วยการตอบคำถามให้ถูกเพียงสี่ข้อ
ตอบถูกหนึ่งข้อรับ หนึ่งพัน บาท
ตอบถูกสองข้อรับหนึ่งหมื่นบาท
ตอบถูกสามข้อรับหนึ่งแสนบาท

รับเงินทุนไปต่อชีวิตสูงสุดถึงหนึ่งล้านบาท
และตอนนี้นะครับครอบครัวของพี่ต้อมนะครับ
จากจังหวัดสุพรรณบุรีพร้อมกันแล้วนะฮะ

ผมขอเชิญพี่ต้อมขึ้นมาต่อชีวิตเป็นท่านแรกครับ

นอกจากจะเป็นมือเป็นเท้า

เราสามารถพาไปทันเวลา

ผมมีคำถามทั้งหมดห้าเรื่อง

หนึ่งเรื่องเป็นข้อแรกนะครับ

เพราะว่าแต่ละเรื่องนั้นมีคุณค่า

ต้องเลือกไว้ว่าเราจะตอบเรื่องไหน
แล้วเรื่องที่เหลือเหมาะกับคนในครอบครัวเราเรื่องไหนนะครับ

เรามาดูห้าเรื่องพร้อมกันเลยครับ
คำถามมีอยู่ห้าเรื่อง
เรื่องที่หนึ่งมอเตอร์ไซค์
เรื่องที่สองเขื่อนกระเสียว
เรื่องที่สาม จังหวัดสุพรรณบุรี
เรื่องที่สี่ นายกรัฐมนตรี
เรื่องที่ห้าไทยรัฐทีวี

แสดงว่าต้องมีเรื่องที่ทุกคนถนัดถนัดแต่ละคนถูกไหมฮะ
เพราะฉะนั้นพี่ต้อมต้องเลือกให้ดีนะว่าเรื่องนี้เหมาะกับใคร

สุพรรณบุรีน่าจะเป็นเด็กๆค่ะ
ระหว่างนายกรัฐมนตรีกับไทยรัฐทีวีนี่แหละค่ะ

พี่ต้อมจะเลือกตอบเรื่องไหนครับ

แล้วเรื่องที่พี่ต้อมเลือกจะตอบนั่นก็คือเรื่อง

พลเอกประยุทธ์เนี่ยท่านเป็นนายกรัฐมนตรีคนที่ยี่สิบเก้าของประเทศไทย
แล้วรู้ไหมว่า นายกคนไหน มีบ้านเกิดที่จังหวัดสุพรรณบุรี

เพราะฉะนั้นคำถามเรื่องนี้คือ
คุณบรรหารศิลปะอาชา

เป็นนายกรัฐมนตรีคนที่เท่าไหร่ของประเทศไทย

ก่อนก่อนก่อนบรรหารจะมี
สมชาย ยิ่งลักษณ์
พร้อมค่ะ
ต้อมจะเลือกตอบตัวเลือกไหนครับ

ต้อมเลือกตอบตัวเลือกที่สี่
คือ ยี่สิบสี่ นะครับ

ข้อแรกนี้ถ้าเกิดว่าผมจะยังไม่เฉลยนะครับพี่ต้อม
เดี๋ยวเราไปฟังเฉลยพร้อมกันเลย

ต้อมจะต้องเลือกว่าจะให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ
ต้อมเลือกให้ใครมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

เป็นคนขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนที่สองนะครับ
แล้วเรื่องที่พี่ต้อมจะเลือกให้น้องแทนขึ้นมาตอบคือเรื่องไหนครับ
ระหว่างมอเตอร์ไซค์

และไทยรัฐทีวีครับ

ค่ะ เพื่อนๆเขาจะใช้มอเตอร์ไซค์กันทั้งนั้นเลย
เอา มอเตอร์ไซค์ค่ะ
ต้อมเลือกให้น้องแทนมาตอบเรื่องมอเตอร์ไซค์นะครับ
ขอเชิญน้องแทนขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนที่สองครับ
เห็นพ่อแม่ลำบากครับสงสารพ่อแม่ครับ
อยากให้เขาสบายครับ

เห็นบอกว่าแทนเนี่ยมีความสามารถในการแต่งรถได้ด้วย

ส่วนใหญ่แล้วที่เวลาหนูแต่งรถให้เพื่อนหนูแต่งอะไรบ้าง
วงล้อครับพวกวงล้อปอกแฮนด์อะไรอย่างนี้ครับ

ถามมาเพื่อให้หนูสบายใจขึ้นนะลูก
เพราะคำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
เสียงมอเตอร์ไซค์ที่ได้ยิน รุ่นไหนคือรุ่นใหม่ที่สุด
ใจเย็นลูกเดี๋ยวเราจะมีเสียงให้ได้ฟัง

เสียงที่๖

เสียงที่หนึ่งน่าจะเป็นพวกออโตเมติกครับ
เสียงที่สองน่าจะเป็นพวกโซนิก

เอาละครับน้องแทนต้องตอบแล้วนะ

ถ้าจะตอบน้องแทนเลือกตอบตัวเลือกไหนครับ

ว่าเป็นตัวเลือกที่สี่เสียงที่สี่ครับ
ขอให้โชคดีครับเพราะว่าจริงแล้วเนี่ย
คุกคลีอยู่กับเขาด้วยความชอบเนี่ย
เอคิดว่าขอให้ความชอบและใจรักของหนู
ให้หนูตอบคำถามข้อนี้ได้ถูกเอาใจช่วยนะลูกนะ

แทนจะเลือกให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนที่สามครับ

น้องแทนเลือกให้กับพ่อมณิษฐ์ขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนที่สามนะครับ

แล้วน้องแทนจะเลือกเรื่องไหนให้กับพ่อขึ้นมาตอบคำถามครับ

และไทยรัฐทีวีครับ
น้องแทนจะเลือกเรื่องไหนให้พ่อนิดขึ้นมาตอบครับ

แทนเลือกเรื่องจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ
ขอเชิญพ่อนิดขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนที่สามครับ
มาถึงเรื่องของจังหวัดสุพรรณบุรี
น้องแทนเลือกให้กับพ่อนิดได้ขึ้นมาตอบนะครับ
นิดเห็นว่าจังหวัดสุพรรณเนี่ยนะครับ
มีศิลปินมากมายเลยนะ
พ่อเพลงแม่เพลงก็เติบโตมาจากสุพรรณนี้เยอะแยะมากเลยนะครับ
ใครใครที่ดังพ่อรู้จักใครบ้าง

ก็วัยพฤษก็ใช่ครับ
คำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
ศิลปินคนใดต่อไปนี้ไม่ได้เกิดที่จังหวัดสุพรรณบุรี

ยืนยงโอภากุล

สดใสรุ่งโพทอง

ธิวราคงมาลัย
ที่ไม่ได้เกิดจังหวัดสุพรรณ

ก็เหลือสองตัวข้างล่างนะครับ

รู้จักชื่อเล่นของแต่ละคนไหมล่ะครับพ่อครับ
พ่อลองวิเคราะห์ดูรู้จักไหม อ่า รู้ครับ
สายันสัญญาครับพี่เป้าครับ อ่า
ยืนยงโอภากุลก็พี่แอดคาราบาวครับ ครับ
สดใสรุ่งโพธิ์ทองผมไม่รู้จักชื่อเล่นเขาครับ อืม
อีกตัว ข้อสี่ ผมไม่รู้จักชื่อ ว่าเป็นใครนามกุลเป็นใครผมไม่รู้จักครับ
พ่อนิดเลือกตอบตัวเลือกไหนครับ ข้อสี่ครับ
ผมไม่รู้จัก พ่อนิดเลือกตอบตัวเลือกที่สี่อาทิวรา
พงมาลัยครับ เอาล่ะ
จ๋ายังเหลืออีกหนึ่งเรื่องด้วยกันต่อไปนี้พ่อจะเลือกให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนที่สี่ครับ
น้องแนนครับ หลานสาว
พ่อเลือกให้น้องแนนขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนที่สี่ ครับ
พ่อนิดจะเลือกเรื่องไหนให้น้องแนนขึ้นมาตอบครับเหลือเรื่อง

และเรื่องไทยรัฐทีวี

นิดเลือกเรื่องเขื่อนเกษียวให้น้องแนนขึ้นมาตอบนะครับ
ขอเชิญน้องแนนขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

ก็อยากจะขอบคุณอาทั้งสองแล้วก็ปู่กับย่าค่ะ
ที่คอยเลี้ยงดูหนูมาอย่างดีถึงแม้ว่าหนูจะไม่ใช่ลูกแท้ๆของเขาค่ะ
อนาคตหนูจะเป็นครูให้ได้ค่ะแล้วก็จะกลับมาเลี้ยงดูพวกเขาค่ะ
แนนจริงน้องแนนเกิดที่จังหวัดอะไรลูก

บ้านเราเคยพากันไปเที่ยวที่ไหนบ้าง

จริงแล้วเนี่ยนะฮะครอบครัวนี้อยู่ใกล้เขื่อนเกษียวด้วยนะครับ
แล้วก็เป็นเขื่อนดินที่ยาวอันดับสองของไทยนะครับ
อยู่ในอำเภอด่านช้างของเรานี่เองนะครับ
นั่นก็คือเขื่อนเกษียวโด่งดังมาก
คำถามของเรื่องนี้คือ
เขื่อนกระเสียว เปิดอย่างเป็นทางการเมื่อปีอะไร

แนนเลือกตอบตัวเลือกไหนครับ

แนนเลือกตอบตัวเลือกที่หนึ่ง
คือพศสองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ดครับ
สิ่งที่เราทุกคนร่วมแรงร่วมใจกัน

พี่เอขอให้โชคดีนะครับกับทุกคำตอบและทุกคำถามนะครับ
คุณผู้ชมครับเดี๋ยวช่วงหน้าเรามาลุ้นไปพร้อมกันว่า
ครอบครัวของพี่ต้อมจากจังหวัดสุพรรณบุรี
คว้าเงินทุนไปต่อชีวิตสูงสุดเท่าไหร่
ในเกมต่อชีวิตครับ

รุ่นไหนคือรุ่นใหม่ที่สุด

ถูก
ถูก